วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปร่วมงานบุญกันก่อนนะคะ
พงศ์เนี่ยเชิญชวนเป็นสะพานบุญนะคะ
เชิญชวนสาธุชนไปร่วมงานทอดกระถิ่นสามัคคีที่วัดป่าสว่างธรรม
หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อของวัดพี่นางสิริพรนั่นเอง
ซึ่งต้องบอกว่าได้ยอดกระถิ่นทั้งสิ้นเยอะมากนะคะ
เป็นจำนวน สองล้านสามแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ก็ได้ทำการอัญเชิญหลวงพ่อทันใจชนะมาร
ประดิษฐานไว้ภายในวัดป่าสว่างธรรมด้วย
เพื่อที่จะให้พี่น้องได้มากราบไหว้มาขอพรนะคะ
ซึ่งระหว่างที่เจ้าตัวกำลังทำการไลฟ์อยู่นั้น
ก็ทำเอาบรรดาญาติโยมสาธุชนรวมไปถึงนักเสี่ยงโชค
โอ้โหหูผึ่งกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม
เพราะอะไรรู้ไหมลองไปฟังจากคลิปนี้กันดูค่ะ

หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์ หกเจ็ดสี่หก

จะได้ยินไม่ค่อยชัดนะคุณผู้ชม

ลองไปหาคลิปฟังกันดูอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันหรือใครฟังไม่ทันย้อนไปฟังไปดูกันใน ยูทูบ ก็ได้นะจ๊ะ
คือดิฉันเองก็ฟังไม่ค่อยจะได้ยินชัดเจนเท่าไหร่อาจจะบอกไม่ได้ว่าพี่นางพูดอะไรแต่ก็ต้องบอกแบบนี้เพราะว่านานๆทีเนี่ยพี่นางจะพูดออกมานะ
คือหลังจากที่พี่นางเองเนี่ยถูกบางเพจบางเว็บนำชื่อไปแอบอ้างคือไปแอบอ้างในการหาผลประโยชน์จากบรรดานักเสี่ยงโชคนี่แหละค่ะว่าพี่นางนั้นให้เลขดงเลขเด็ดเลขนั้นเลขนี้หลังจากที่ถูกแอบอ้างมากๆแบบนี้พี่นางเองก็ไม่ค่อยจะเคยโพสต์หรือพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเรื่องของตัวเลขอีกเลยซึ่งจริงๆ
พี่นางเองก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ถูกรางวัลเนี่ยบ่อยมากนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมการไปทำบุญเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของความศรัทธาไปทำบุญไปทอดกฐินเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้บุญยังไงก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่นางด้วยนะจ๊ะ